คือเขาสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ในวงการคดีอาจยกรรมเลยล่ะ
เชื่อว่าลืมยากไม่ลืมกันแน่
จุดเริ่มต้นของคดีแอมสายนาย

ภาพจากกล้องวงจรปิด ของท่าน้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีที่อำเภอบ้านโป่ง
วันนี้คือวันที่สิบสามเมษายนหกหกนะ แต่ถ้าย้อนคดีไปเนี่ย ค่ะ
คดีมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สิบสี่เมษายน ใช่ค่ะสงกรานต์พอดี
เพราะวันนั้นเนี่ย คือญาติญาติเนี่ยเขาหาคุณก้อยไม่เจอ อืมติดต่อไม่ได้เลย
แล้วได้รับแจ้งเหตุจากการโพสต์ตามหาญาติคนหมดสติเสียชีวิตริมท่าน้ำ
ตรงนี้นี่แหละหมดสติแล้วเสียชีวิตนี่ฮะพี่สาวของคุณก้อย
ก็รู้ว่าน้องสาวเนี่ยช่วงสงกรานไปทำบุญปล่อยปลากับเพื่อนที่ชื่อแอม
อันนี้คือคุณก้อยนะนะฮะคุณก้อยนะครับ ชื่อจริงก็คือนางสาว สิริพรขันวง

ถือปลาลงไปปล่อยปลาข้างล่างท่าน้ำแล้วส่วนแอมก็นู่นอะข้ามไปตรงนู้นใช่ไหม

ก็แอมบอกว่าตอนนั้นคือจะไปเข้าห้องน้ำแอมท้องอยู่ด้วยตอนนั้น
แต่พอคุณก้อยหมดสติแล้วเสียชีวิตแล้วก็ญาติญาติเขารู้จากการโพสต์ตามหาคนหายอะ ตามหาว่า ค่ะ

คือพี่สาวก็ถามไปที่แอม ที่รู้ว่าเป็นเพื่อนที่ไปด้วยกันอะนะฮะ
ตำรวจแอมเนี่ยตอนนั้นอยู่อายุทยาไปอยู่ยุธยาบอกไม่รู้ไม่เห็น

อะไรแบบจริงเหรอถึงขั้นบอกไหนส่งลิงก์ข่าวให้ดูหน่อยมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ทีนี้พอมีคนเสียชีวิตในตำรวจเขาก็ต้องไล่ใช่ไหม
เขาก็ไปที่ตำรวจสพบ้านโป่งเนี่ยก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ท่าน้ำก็เห็นเหตุการณ์นี้

เอ้า ไหนแอมบอกไม่รู้ไม่เห็น
เขาก็เลยไล่กันต่อจนเป็นคดีดังใหญ่โต

ว่าเอ๊ะคุณก้อยไปหมดสติได้ยังไง
ตอนหลังไปไล่ไล่ไล่พบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นไปเนี่ยย้อนขึ้นไปอีกเยอะแยะเนี่ยมีอีกหลายคนที่ไปกับแอมแบบนี้แล้วไปเสียชีวิต

เข้ามาเกี่ยวข้อง ใช่ไหมได้เจอแอมเป็นคนสุดท้าย ค่ะ
แอมชวนไปทำบุญแอมชวนไปกินข้าว ดื่มกาแฟ
มีการ ผูกพันลักษณะแวดวงตำรวจแอมเป็นภรรยาตำรวจมีวงแชร์ ใช่ไหมนี่ฮะ ใช่
มีหนี้สินยืมเงิน จำนำรถอะไรพวกนี้ แล้วแอมก็ถูกจับดำเนินคดี อ่า ค่ะ ค่ะ
คุณก้อยเองนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันทำให้สืบสาวราวเรื่องไปถึงอีกมากมายหลายครอบครัว
ที่มันเจอลักษณะเหมือนกับคุณก้อยที่เสียชีวิตไป
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่เราต้องพูดถึงเรื่องของคุณก้อย
ที่เสียชีวิตจากคดีแอมสายนายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เนื่องจาก ทางครอบครัวของคุณก้อย เชื่อว่าคุณก้อย วิญญาณยังอยู่ที่จุดเดิม
ที่ท่าน้ำที่บ้านโป่งราชบุรี
ตรงจุดที่เธอหมดสติล้มลงไปอะเหรอคะ แม้ว่าร่าง

แต่ยังมาเข้าฝันคนที่บ้านอยู่เสมอ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปสองครั้งแล้ว
แต่ก็ยังมาเข้าฝันคนที่บ้าน
วันนี้ ก็เลยไปเชิญหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ให้มาช่วยทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณก้อยอีกครั้งหนึ่ง

กลับบ้านนะครับทุกผู้ชมครับคุณแม่ทองพินอายุหกสิบสามปี
บ้านคุณก้อยนี่อยู่กาญจนบุรีนะ แต่ตอนที่มาปล่อยปลากับแอมเนี่ย
มาที่ท่าน้ำที่บ้านโป่งราชบุรี นี่ฮะ
ญาติพี่น้องก็มากันหมอปลาก็มาทำพิธีให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ให้เรียกชื่อแล้วก็สวดมนต์ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เปิดทางให้ดวงวิญญาณคุณก้อยเนี่ยได้กลับบ้านได้ออกจากท่าน้ำ
พิธีเชิญดวงวิญญาณในครั้งนี้นะฮะ
ที่ท่าน้ำที่บ้านโป่งรัชบุรีนะครับ
ก็นี่ฮะตอนมาทำพิธีกันก็ช่วงสี่โมงเย็นนะครับ
หมอปลาก็พาคุณแม่ของคุณก้อยมีพี่สาวด้วยนะฮะญาติญาติด้วยนะครับ
ก็พาขึ้นไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าแม่ทัพทิม เปิดทางให้ด้วย
เพราะตรงท่าน้ำเนี่ยจะมีสารเจ้าแม่ทัพทิมอยู่
เนื่องจากเชื่อว่าวิญญาณของคุณก้อย น่าจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าเนี่ย
ช่วยเหลือเอาไว้ ไม่ได้ว่ากดหรือสะกดวิญญาณนะช่วยเหลือเอาไว้ ค่ะ
เพราะเธอเนี่ยถูกเหตุการณ์ที่ทำให้เสียชีวิตอย่างไม่คาดฝัน เพียงแต่ว่าตอนนี้
ยังไม่สามารถที่จะกลับออกมาได้
แม่รออยู่ลูก ขออนุญาตอาม่า ที่ได้ช่วยเหลือไว้ขอดวงได้ปล่อย ให้เถอะทอนขันวง
กลับสู่พบสู่ภูมิที่ดีด้วยเถิด คือแม้ว่าคดีจะผ่านมา หลายวันนะฮะ
ตั้งแต่เมษายนช่วงสงครานใช่ไหมเหตุการณ์เนี่ย
แล้วก็ชาปนกิจคุณก้อยไปเมื่อสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครอบครัวบอกว่าคุณก้อยยังมาเข้าฝันคนในครอบครัวอยู่เลย

จากนั้นก็ไปทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณกันที่ท่าน้ำนะครับ
จุดที่คุณก้อยเดินลงไปปล่อยปลา
แล้วก็ไปฟุบอยู่ที่นั่นอะค่ะก่อนจะเสียชีวิตนะฮะโดยระหว่างนั้นก็คือแอมอยู่ด้านบนใช่ไหม
แล้วก็เหมือนกับวิ่งลงมาดูหน่อยนึงอะไรแล้วก็บอกดูแล้วแล้วก็ แล้วบอกอะไรนะตกใจทีแรกต้องปิดเพราะว่า แล้วก็ขึ้นรถขับออกไปเลย
คุณก้อยเข้ามาด้วยเหตุผลที่แบบไม่อยากจะให้ใครรู้
บอกว่าคุณก้อยเหมือนกับว่าไปมีสัมพันธ์

แล้วไปเป็นมือที่สามอะไรยังไง
แล้วเธอก็บอกคุณก้อยแต่แรกแล้วว่ามีธุระไปต่างจังหวัดนะ

แล้วรถคุณก้อยก็หายไป
คุณระพีนี่ชำนาญเรือนี่ไปช่วยตามจนเจอรถ
ก็เจอว่าจอดอยู่ที่บ้านของแอมเพราะว่ามารถแอมไง

ขยะไปแล้วเพราะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะว่าไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุนกับสิ่งที่เพื่อนทำ
เอาไปไปมามานู้นเลยส่งพัสดุไปหลายจังหวัดทีเดียวเชียว อ่า
หมอปลาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่ไปปล่อยดวงวิญญาณที่ท่าน้ำที่คุณก้อยเนี่ยล้มฟุบลงแล้วเสียชีวิตตรงนี้นะฮะ
ก็ให้พี่สาวของคุณก้อยที่ชื่อคุณส้ม
นั่งหันหน้าเหยียดเท้าไปทางทิศตะวันตกแล้วก็ถือรูปน้องสาวเอาไว้
แล้วหมอปลาก็สัมผัสไปที่รูปของคุณก้อย
ก่อนจะถามความรู้สึกของส้มพี่สาว ว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่คุณส้มบอกมันชาที่แขนเย็นที่ฝ่าเท้า
ซึ่งหมอปลาอธิบายว่านั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าวิญญาณของคุณก้อยเนี่ยรับรู้
และอยู่ รอบตัว ครอบครัวที่มาที่นี่ และต้องการจะกลับบ้านตีที่ปลายเท้านะ
จากนั้นหมอปลาก็เริ่มทำพิธี
โดยให้แม่เนี่ยเรียกชื่อลูกสาวให้กลับบ้าน
ก่อนจะจุดทูบสิบสี่ดอกเพื่อเป็นการสื่อสารถึงเมืองบาดาน
ชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาน
แล้วก็ให้แม่เนี่ยที่เรียกชื่อลูกสาวเนี่ยบอกลูกสาวก็คือคุณก้อย
ให้เรียกชื่อกลับแล้วให้ลูกสาวคุณก้อยเนี่ยไปปักทูบลงในน้ำ
และให้แม่เนี่ยโยนพวงมาลัยลงไปในน้ำแม่น้ำแม่กลองตรงนี้นะฮะ สมรู้สึกไงไหม เดี๋ยวที่ปลายเท้านะ สุริพรขันวงกลับบ้านเราลูกน้องก้อยกลับบ้านไปหาแม่นะลูกนะสุริพรขันวงกลับบ้านลูก
ผู้ชมครับคือหมอปลาก็ยืนยันในสิ่งที่สัมผัสได้เพราะว่าตอนที่ลงมาที่ท่าน้ำแรกๆเลยอะ ก่อนจะทำพิธีอะ ค่ะ
มีหาวใช่ไหม หมอปลาบอก มันสัมผัสได้
ผอืดผอม นี่มีหาวเห็นไหม บางทีบางทีมิ้นก็แยกไม่ค่อยออกอะ

ใช่ไหม บางทีเหมือนจะหาวแต่อ๋อจะอ้วกหรือบางทีเหมือนจะเอ้าหาวเลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ
อันนี้คืออาการเจอสัมภเวษีหรือง่วงนอนหรือแบบได้กลิ่นหรืออะไรอย่างนี้มันมันสับสนอะ
ว่างพี่เชิญแกมาเปิดปาก เดี๋ยวจะเรียกอรัชพรมา เอาเลยค่ะพี่อุ๋ย
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ มันต้องเป็นรายการของพี่อุ๋ยสิ ให้มาถาม
ว่าจะแยกแบบไหนยังไงนี่น้ำน้ำหูน้ำตาไหลเห็นไหมอ่า
ท่านผู้ชมครับที่ต้องให้หมอปลามาช่วยทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณก้อย
ออกจากท่าน้ำที่บ้านโป่งรัชบุรีในครั้งนี้เนี่ยตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
พี่สาวของคุณก้อยนะฮะคือคุณส้มเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวเคยนิมนต์พระ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องสาวถึงสองครั้งแล้วนะครับ
ครั้งแรกทำพิธีหลังจากที่คุณก้อยเสียชีวิตเลย
แต่คุณก้อยยังไปเข้าฝันอดีตแฟนนุ่ม บอกคิดถึง ค่ะ
อันนี้พี่สาวบอกนะ จากนั้นครอบครัวก็ทำพิธีอีก ค่ะ
เป็นครั้งที่สองแต่ก้อยก็ยังไม่ไปไหน
ไปเข้าฝันเพื่อนแล้วก็ญาติญาติอีก
นี่ฮะล่าสุดนะฮะ พี่สาวบอกว่าก้อยเนี่ยไปเข้าฝัน
น้องสาวอีกคนนึงซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ในฝันเนี่ยก้อยมาหาพยายามจะไปกอดเขา
ตอนนั้นน้องสาวก็เลยบอกไปบอกมาหามากอดไม่ได้นะ
พี่ก้อยตายไปแล้ว แต่ก้อยเนี่ยตอบกลับว่ายังไม่ตาย
บอกว่ามีคนช่วยชีวิตไว้อยู่
ซึ่งน้องสาวคนที่ฝันเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เธอตั้งท้องอยู่นะครับ
แล้วทุกครั้งที่ผ่านมาทุกคนที่ฝันเห็นคุณก้อยเนี่ย
จะเห็นคุณก้อยแต่งตัวสวยทุกครั้ง
ล่าสุดน้องสาวคนที่ท้องคนนี้ที่คุณก้อยเคยมาเข้าฝันเนี่ย
เขาฝันเห็นแม่มาทำพิธีกรรมที่ริมแม่น้ำ
แล้วมีพวงมาลัยแบบสวยอยู่หนึ่งพวง
คุณส้มก็เลยบอกเอ๊ะไหนลองดูซิว่าใช่พวงนี้หรือเปล่า
ก็เลยเอาพวงมาลัยที่ซื้อมาเนี่ยมาวางไว้ให้คุณก้อยเนี่ย
ถ่ายรูปส่งไปให้น้องสาวคนนี้ดู
ปรากฏบอกใช่เลยพวงมาลัยแบบนี้เลย
ครอบครัวเลยเชื่อว่าวิญญาณของคุณก้อยเนี่ยยังไม่ได้ไปไหน
ยังไม่ได้ไปเกิด ก็เลยต้องให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยทำพิธีให้ครับ หนูคิดว่าน้องอะน่าจะอยู่แถวนี้ คือยังน่าจะอยู่วนเวียนอยู่แถวนี้ คือแบบว่าทางหนูทางแม่ค่ะ ที่สนิทกับน้องมากที่สุดคือเรายังไม่เคย
ฝันเลย คนที่ท้องเนี่ยค่ะ คือเขาจะฝันก่อนวันพระ คือทุกสี่ครั้งเนี่ยจะเป็นวันโกนทั้งสี่คืนเลย อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ครอบครัวคุณก้อยบอกก็อยากจะทำแบบนี้เพื่อความสบายใจ
นะฮะ หมอปลานะครับบอกว่าที่ดวงวิญญาณของคุณก้อยยังไม่ได้ไปไหน
เนื่องจากจุดที่เสียชีวิตอยู่ตรงกับรูปภาพของเจ้าแม่ทัพทิม
ซึ่งมองตรงลงมาที่ท่าน้ำพอดีจากศาลด้านบน
ทำให้ดวงวิญญาณอาจจะวนเวียนอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้า
ก็เลยอยากฝากบอกว่าหาก มีครอบครัวมีคนรู้จักคนใกล้ชิดเสียชีวิตในพื้นที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็ต้องทำพิธีขอดวงวิญญาณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนในการออกจากพื้นที่
ตรงกับป้ายแบบนี้พอดี จึงทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้คุณก้อย
ญาติของคุณก้อยก็ยังติดใจอยู่นะฮะว่าเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่บ้าน คือไม่ใช่แค่คุณก้อยนะฮะ
ก่อนที่คุณก้อยจะเกิดเหตุแล้วเสียชีวิตพี่ชายของคุณก้อย ผูกคอเสียชีวิตก่อนหน้านั้น
จากนั้นก็เป็นคุณก้อย เพราะฉะนั้น ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยไปตรวจสอบดูที่บ้านด้วยว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่า
สิ่งที่ครอบครัวคาใจก็คือ ไม่เกินสองเดือนครอบครัวเสียไปสองคน ก็คือพี่ชายก้อยก็ผูกคอตายแล้วก็มาก้อย
และที่สำคัญกว่านั้นที่เขาเล่าให้ผมฟังอะวันที่พี่ชายเขาอยู่ในรถปอเต็กตึงอะ เขาเอามือทุบหน้าอกเขาและเขาบอกว่า พี่ชายเขาไม่สมควรตายเขานี่แหละน่าจะตายมากกว่า อันนี้มันเป็นลางหรือเปล่าผมไม่รู้
ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
อันนี้เป็นความสบายใจของทางครอบครัวเขาที่เขาอยากที่จะทำ
ถูกต้องครับเพราะทางคดีมันก็เดินหน้าไปแล้วใช่ไหม

โจ๊กก็เข้ามาสางคดีให้ เจอเจอมากมายหลายคดีถ้าไม่เกิดเหตุคุณก้อยมันก็ไม่รู้ว่าโอ้โหมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

แต่แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมครับหมอปลาก็เลยไปที่บ้านของคุณก้อยนะครับอยู่ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ไปถึงเนี่ย ไปเจอรูปปั้นพญานาค นี่ฮะคุณแม่ก็พามานะครับที่บ้านที่ไซโยกนะครับ ไปให้น้องดู
นี่รูปปั้นพญานาค นะฮะ พญานาคตัวสีดำนี่นะครับแล้วก็สีขาวด้วย อยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ
แม่บอกว่าก้อยเนี่ยนำมาตั้งบูชาได้หนึ่งปี ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เสียชีวิต
ก่อนหน้านี้มันเคยอยู่ที่รีสอร์ทของคุณก้อยแต่เอากลับมาตั้งที่บ้าน
พอคุณก้อยเสียชีวิตเนี่ยนะอ๋อเอาไปตั้งตั้งที่รีสอร์ทนะฮะ
แล้วพอคุณก้อยเสียชีวิตญาติญาติก็เลยเอามาตั้งไว้ที่บ้าน
คุณก้อยมาไว้ที่รีสอร์ทได้หนึ่งปีก่อนจะเสียชีวิต
หมอปลาแนะนำว่าให้เอาออกไปนะฮะ
จากนั้นคุณแม่ของคุณก้อยก็พาหมอปลาเนี่ยขึ้นไปดูบนห้องนอนของคุณก้อย
ซึ่งพบว่าบนห้องนอนนะฮะมีภาพเป็นลักษณะภาพนี่ภาพนักดาบแต่เป็นภาพพิมพ์
เห็นนี่เห็นไหมฮะนักดาบเหมือนนี่ ดาบยาวแบบสมุไรอะไรอย่างนี้นี่นะฮะ
หมอปลาบอกอันนี้คือสัญลักษณ์ของการทิ่มแทงและหักหลัง
คุณก้อยก็เลยถูกแอมสายนายเพื่อนรักเนี่ยหักหลัง
จากนั้นญาติญาติก็พาหมอปลาไปที่บ้านของพี่ชายของคุณก้อยด้วย
ที่บอกว่าก่อนที่คุณก้อยจะเสียชีวิตพี่ชายเนี่ย เพิ่งผูกคอเสียชีวิต
ไปก่อนหน้าห้าสิบห้าวัน แต่ไปถึงก็ไม่ได้สัมผัส ถึงสิ่งเล่นลับ
หรือว่าความผิดปกติอะไรนะฮะ แต่หมอปลาบอกให้แก้ไขเรื่องประตูหน้าบ้าน
ถ้ามันยังมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวคนในบ้านจะเสียชีวิตเรื่อย
หมอปลาเลยแนะนำบอกให้ต่อเติมปิดประตูไปหนึ่งบาน
ปิดแบบถาวรไปเลยจากสี่บานเอาให้เหลือสามบานก็พอ
คือถ้าพี่แก้มันมีสองอย่าง ต้องต่อจะเอาประตูปิด

คือต้องปิดไปเลยคือคือปิด ไม่ให้ไม่ให้เจอประตู
ไม่แต่ปิดแบบนั้นไม่ได้นะ ปิดแบบนั้นไม่ได้

ถูก หรือพี่เพิ่มอีกประตูหนึ่งเป็นห้าประตู
นี่แหละครับแล้วหมอปลาก็ ขอคุยกับลูกพี่ลูกน้องของคุณก้อยนะฮะ
ที่คุณก้อยครอบครัวบอกคุณก้อยรักมากมาเข้าฝันบ่อยที่สุดแล้ว
ซึ่งท้องอยู่ด้วยนะฮะนี่หมอปลาก็บอกขอทดสอบสัมผัสหน่อย
ว่าจะสามารถสื่อถึงวิญญาณของคุณก้อยได้แบบไหนอย่างไรบ้าง
นี่นะฮะคุณสุธิพรนะฮะเธอบอกว่าเธอฝันเห็นก้อยทุกวันโกนวันพระ
ครั้งแรกที่ฝันเลยคือหลังจากที่ คุณก้อยเนี่ย เผาศพคุณก้อย
แล้วจะฝันเห็นเลยสิบพฤษภาคมวันที่ชาปนกิจนะฮะ
แล้วจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะฝันว่าไปทำบุญแล้วเจอคุณก้อย
ไปแห่เทียนพรรษาด้วยกันคุณก้อยจะแต่งตัวสวยมาหา
วันชาปนกิจคุณก้อยคือสิบพฤษภาคมเธอบอก
หลังจากชาพนักกิจเสร็จก็ฝันเห็นคุณก้อยเลยนะฮะ

เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอยังฝันว่าก้อยเนี่ยมาหา
บอกว่ายังไม่ตายมีคนมาช่วยเอาไว้นะครับ
ในฝันเนี่ยเธอบอกเธอวิ่งหนีเพราะกลัว
ตอนนั้นเธอตั้งท้องได้สามเดือนนะยังไม่รู้เพศของลูก
เมื่อคืนนี้ฝันอีกฝันว่าแม่ของก้อยเนี่ยมาทำพิธีอะไรบางอย่าง
ริมแม่น้ำแล้วมีพวงมาลัยดอกมะลิ
ซึ่งพอวันนี้เขาไปทำพิธีกันแล้วถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ย
มันเหมือนกับที่เธอฝันเห็นเมื่อคืนเลย
ถ้าลูกในท้องของเธอเนี่ยจะเป็นก้อยมาเกิดใหม่จริงเธอก็ยินดีนะ
เพราะเป็นเครือยาศกัน แล้วตอนที่ก้อยยังมีชีวิตอยู่
เธอกับก้อยก็สนิทสนมกันมาก น้องค่ะ เราวิ่งหนีเขาเราบอกว่าอย่ามากอดเรากลัวตายไปแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขายังไม่ตายมีคนช่วยเขา
สำหรับการเสียชีวิตของคุณก้อยนะครับหมอปลาบอกว่ามันก็มีความสัมพันธ์กันหมดนะฮะ
ตามความเชื่อทั้งเรื่องของรูปปั้นพญานาค
การเสียชีวิตริมน้ำหน้าสรรเจ้า
การที่มาเข้าฝันน้องสาว ดอกมะลิที่น้องสาวฝันเห็นก็สื่อความหมายถึงความเป็นแม่

หมอปลาเชื่อว่าคุณก้อยอาจจะมาเกิดกับคนในครอบครัวก็ได้
มาอยู่ในท้องของคนในครอบครัวแล้วมาเกิดใหม่กับคนในครอบครัวก็ได้

ซึ่งมันไม่แปลกหรอกครับถ้า ใครคนไหนเขาอยากมาเกิด
เหมือนว่าผมเชื่อว่าก้อยเนี่ยเขายังไม่ถึงคราวตายหรอก
และผมก็เชื่อว่าเขาอยากมาเกิดเป็นคนในเครือญาติเขา
และไม่แปลกที่ครูจะฝันเห็นเขาทุกวันโกน
และไม่แปลกที่ครูบอกว่าเขามาวิ่งจะมาเกาะครู

นั่นแหละคือนิมิตหมายที่ เขาอยากเกิดครับ
อ่าวันนี้ทางครอบครัวก็เลยได้หมอปลามาทำพิธีให้นะฮะ
ตามความเชื่อเพื่อความสบายใจของครอบครัวเขา